หนุ่มฉะเชิงเซาบอกว่าโหเซ็งมากเซ็งมากแล้วก็เดือดร้อนมากตอนนี้นะคะ
ซื้อมามีนาคมเมษายนยังไม่ทันหมดเดือนรถหายไปแล้วค่ะ
แล้วดูกล้องวงจรปิดนะก็บอกว่าเอ๊ะลักษณะรูปภัณฑ์สันธารคนที่มาขโมยรถของเขาไปเนี่ย
คล้ายกับคนที่เขาไปซื้อรถมา
หมายถึงว่าตามมาขโมยคืนอย่างเงี้ยเหรอ ประมาณนั้นพี่เบิร์ตอันนี้เขาตั้งข้อสังเกตนะเพราะว่ารูปพรรณสันฐานทรงผมเนี่ยคล้ายกันเลยและที่สำคัญตอนโทรกลับไปเนี่ยคือลักษณะบ่ายเบี่ยงอะค่ะเออว่ารถ
มีประกันรถหายไหมนู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าทางต้นทางที่ขายรถมาให้กับเจ้าของรถเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเออกล้องวงจรปิดไหมที่หอพักคุณเนี่ย

บอกว่ามันมีหลายอย่างที่เป็นพิรุษนะคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
กล้องวงจรปิดในหอพักแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองฉะเชิงเซานะคะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะผู้ชายคนนี้แหละค่ะใส่เสื้อสีดำรองเท้าแตะเดินคุยโทรศัพท์มาเรื่อย
แล้วก็มาที่ลานจอดรถตรงนี้นะคะของค่ำคืนวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ตีห้าค่ะตีห้ายี่สิบสามนาทีแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนี่ขี่ไปแล้วนะคะ
เอารถของผู้เสียหายไปค่ะ
คุณชัยนรงค์ชานันโทอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้เสียหายบอกว่า
หลังจากที่ตกลงเจรจากันเสร็จแล้วในวันที่ สิบสอง มีนาคมเจ้าของรถนะคะ
อาสาบอกว่าเดี๋ยวเขียวรถจักรยานยนต์มาส่งให้
มาจากกรุงเทพมาส่งให้ที่ฉะเชิงเซาหอพักดังกล่าว
จนกระทั่งเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนเขาบอกว่าเขาจะออกไปทำงาน
คุณชัยนรงค์เขาจะออกไปทำงานพอลงมาจากห้องพักหอพัก
สังเกตเห็นพฤติกรรมของคนร้ายรูปร่างทรงผมคล้ายกับเจ้าของรถเดิม
ที่เอารถมาขายให้แล้วก็มาส่งให้จากกรุงเทพนะคะ
แฟนของเขาเนี่ยก็คือแฟนของคุณชัยนรงค์เนี่ย

ก็เลยตัดสินใจค่ะพากันไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองฉะเชิงเซา
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นก็โทรศัพท์กลับไป
ที่เบอร์คนที่ขายรถให้สอบถามว่ารถคันนี้มีประกันรถ
หายไหมแต่ได้รับคำตอบคือลักษณะบ่ายเบียงแล้วคนขาย
รถเนี่ยยังถามกลับมาว่าเอ๊ะที่หอเนี่ยมีกล้องไหมให้ส่ง
เอกสารกลับไปให้สิเดี๋ยวจะตามเรื่องให้เขาก็เลยว่าเอ๊ะ
สงสัยพฤติกรรมของคนขายรายนี้มันแปลกๆนะก็เลยฝากให้
ตำรวจเนี่ยช่วยติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาให้ได้นะคะเพราะ
ตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนอย่างหนักเลยไม่มีรถเนี่ยขี่ไป
ทำงานนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังไม่จบผู้เสียหายยังเปิด
บอกว่าก่อนนั้นก็เคยติดต่อซื้อรถมอเตอร์ไซค
มือสองผ่านทางกลุ่มเฟซบุ๊กนะคะโอนเงินไปให้ห้าพัน
ห้าร้อย บาท แล้วคนขายปรากฏว่าก็ปิดเฟซบุ๊กหนี
นะคะก็เลยอยากฝากเตือนสำหรับใครที่จะคือซื้อของผ่าน
ออนไลน์เนี่ยให้ระมัดระวังให้ดีนะคะก็เป็นภัยอีกกลุ่ม
หนึ่งภัยอีกแบบหนึ่งนะที่นำมาเตือนเช้านี้ค่ะ